สวัสดีครับช่วงวันหยุดที่ผ่านมาครับหลายพื้นที่ทั่วไทยครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางเจอกับฝนที่ตกลงมานะครับบางพื้นที่เจอกับลูกเห็บที่ตกลงมาสร้างความเสียหายในหลายพื้นที่เลยทีเดียวหลังจากนี้เป็นต้นไปพื้นที่เหล่านั้นสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับแล้วก็ฝนที่ตกลงมาดับร้อนได้เยอะเลยทีเดียวแต่ว่าหลังจากนี้ครับภาคตะวันออกภาคใต้คงต้องเตรียมรับมือต่อไปนะครับเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าจะ
ที่ที่ต้องเตรียมรับมือกับพายุโทรจีนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะสลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
บริเวณทางตอนล่างของประเทศเวียดนามประเทศกัมพูชาแล้วนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้หย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการสลายตัวนี้
จะค่อยมีการเคลื่อนตัวลงทะเลอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็พัฒนาความเร็วลมขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
แต่ก็คาดการณ์ว่าไม่สามารถที่จะกลายเป็นพายุได้นะครับ
ดังนั้นสีเขียวทั้งหมดนี้เป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเข้ามาปกคลุมในวันพรุ่งนี้
สังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นจะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้เน้นตอนกลางจนถึงตอนล่างต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ
นี่คือจุดที่พายุที่เกิดจากการสลายตัวนั้นจะค่อยเคลื่อนตัวผ่าน
สังเกตว่าเข้ามาประชิดตามแนวชายฝั่งอ่าวไทยนะครับ
แน่นอนนอกจากฝนแล้วก็จะทำให้เกิดคลื่นที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นได้
ใครที่จะเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วย
ดังนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าภาพรวมทั้งหมดทั้งมวลแล้ว
แต่ละพื้นที่แต่ละภาคจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้อย่างไรกันบ้าง
ไปดูกันที่ภาคเหนือนะครับจากการตรวจสอบ
เหนือเป็นหนึ่งจุดที่ยังคงต้องระวังกันอยู่
เพราะว่าบริเวณในกล่าวมีคลื่นกระแสลมผ่านอยู่เป็นคลื่นกระแสลมระดับสูง

จังหวัดตากพิจิตรสุโขทัยอุตรดิษฐ์พิสุนุโลกเพชรบูรณ์ตากแล้วก็พิจิตรนะครับ
ส่วนภาคอีสานครับส่วนใหญ่ก็เน้นบริเวณทางตอนล่างนะครับ
ก็ประกอบไปด้วยอุดรธานีหนองคายเลยชัยภูมินครราชศรีมา
แล้วก็มีจังหวัดหนองบัวลำพูอยู่ด้วยนะครับ
ภาคกลางครับจังหวัดอุทัยธานีชัยนาฏลบบุรีสละบุรีพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็นครสวรรค์ภาคตะวันออกครับมีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับสุราชธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุง
แล้วก็สงขลาคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับโดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะครับ
ส่วนฝั่งอันดามันครับก็มีพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูน
กรุงเทพมหานครก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสามสิบของพื้นที่
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ยังก็เตรียมตัวกันหน่อยนะครับ
และทั้งหมดนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ